เราจะพูดถึงกระแสคู่จิ้นของเหล่าคนดังในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่านะ
คือมีคู่พระนางใหม่เนี่ยเคมีใหม่ที่เราได้ติดตามกันนะคะ
แต่วันนี้รวมนะคะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยขอรวมเหล่าคู่จิ้นละกัน

ขอประเดิมที่คู่ของพระเอกแม่เหล็กละกัน
วิกหมอชิคเวียสุกลวัฒน์ค่ะ
ใครที่เป็นแฟนละครของพี่เวียนะคงได้เห็นกระแสคู่จิ้นกัน
กับนางเอกสาวลูกครึ่งเจฟานี่
จากละครผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์
คุณผู้ชมจะบอกว่าละครเรื่องนี้
ฟาดเรตติ้งไปแบบจุกเลยนะ
สุดเลยดังมากเรียกว่าถูกใจแฟนละครไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
แล้วก็จากความจิ้นนี้ค่ะทำให้หนุ่มเวียแล้วก็เจฟฟานี่นั้น
สารต่อความจิ้นค่ะผ่านมิวสิกวีดีโอเพลงยอม
จนถูกใจอย่างแน่นอนเพราะว่าเรื่องราวในเพลงนี้
เวียเนี่ยเขาแสดงเป็นชายหนุ่มที่ตกหลุมรักเอไอสาว
ที่มาจากโลกในอนาคตเนี่ยทำให้มีฉากกุ๊กกิ๊ก
เหล่าเอฟซีดูจนจุใจไปเลย
จัดเต็มเพื่อความฟินขนาดนี้ยอดวิว
โอ้โหคุณคะสามสิบหกล้านวิวไปเลย ไม่เสียชื่อพี่เวียสุกลวัฒน์จริงๆจ้ะ
มาก็เป็นคู่จิ้นพระนางนะคะรุ่นน้องจากวิกหมอชิดค่ะ

คู่นี้อย่างที่ทราบกันนะคะเคมีเข้ากันดีดีค่ะ
เล่นละครมาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโซ่เวรีเขยบ้านไร่สะพ้ายไฮโซค่ะ
กระแสความจิ้นเนี่ยคือปังมากจริงนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องโซ่เวรีเนี่ยค่ะทำเอาวลีฮิตพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ยค่ะ
ถูกแฟนหยิบยกขึ้นมาเรียกทั้งคู่จนติดปากค่ะ
และจากความนิยมของละครเนี่ยค่ะก็เลยทำให้ทั้งคู่
มีผลงานนะคะเล่นมิวสิกวิดีโอด้วยกันเป็นครั้งแรก
นั่นก็คือเพลงคำถามจากคนเก่านี่ของนนทนนท์
นี้เพราะมากนะคะปล่อยออกมาให้ชมเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
ซึ่งความฮอตก็ทำให้เอ็มวีเพลงนี้นะคะมียอดวิว
ก็คือ เจ็ดจุดสาม ล้านวิวนั่นเองค่ะ
ปิดท้ายกันที่คู่จิ้นล่าสุดของวิกหมอชิดนะคะ
แรงไม่แพ้คู่จิ้นรุ่นพี่เลย
ก็คือคู่ของน้องพิ้งพลอยแล้วก็น้องยูโรนั่นเองค่ะ
คู่นี้เนี่ยกลายเป็นคู่จิ้นที่ เอฟ ซี เชียร์ให้เป็นคู่จริงอีกคู่
จากความฟินในละครสามีชั่วคืน

แม้ว่าละครจะลาจอไปได้สักพักแล้ว

ทำให้มีแฟนคลับตั้งกลุ่มยูพิง

แล้วก็จากความฮอตละครที่ฟาดเรตติ้งไปได้ตามคาดค่ะ
แน่นอนว่าทำให้ทั้งคู่ถูกจีบจากนักร้องดัง

ให้มาร่วมแสดงเอ็มวีเพลงหยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บ่
ซึ่งเนื้อหาของเพลงแล้วก็เรื่องราวของเพลงนี้นะคะ
ทั้งยูโรแล้วก็พิ้งพลอยเนี่ยถ่ายทอด
ออกมาได้ถูกอกถูกใจแฟนมากเลยล่ะค่ะ
ทำให้หลายคนเอ่ยปากชมว่าเพลงก็เพราะ
นักแสดงก็เล่นได้แบบโอ้โหฟิลดีจริง
หลังจากปล่อยออกมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองคุณค่ะ
ตอนนี้ปลาเข้าไปสี่ล้านวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็รอติดตามกันได้เชื่อว่าผลงานของน้องเหล่าคู่จิ้นพวกนี้นะคะ